คุณผู้ชมคุยเกี่ยวกับเรื่องการไปเที่ยว
การไปเที่ยวเนี่ยมันต้องมาพร้อมสุขภาพ

แต่เรื่องสุขภาพน่ะบางทีมันอาจจะไม่แข็งแรง

ชาวออสเตรเลียอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะ

ขึ้นบันไดวัดถ้ำเสือพันสองร้อยกว่าขั้น
ปรากฏว่าวูบหมดสติเสียชีวิตเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาเนี่ย

นายจรเอ็ดเวิร์ดอายุเจ็ดสิบปีค่ะ

แล้วกว่าทีมกู้ภัยจะไปถึงคุณ

หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปช่วยเหลือนะนะ

คนที่ช่วยปั๊มคือนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปด้วยกัน

เพราะว่ามันไม่ใช่แบบทางรถจะขับไปถึงได้เลย

ทีนี้ถามนักท่องเที่ยวที่ไปด้วยกันเนี่ย

เดินขึ้นบันได หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ขั้น

เขาเลยค่ะ ทีนี้ ทางตำรวจสภเมืองกระบี่บอกว่าตัวของใน
จรนักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยนะมาคนเดียวขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้ว
มาจอดตรงเชิงเขาก่อนขึ้นบันไดไป หนึ่งพันสองร้อย กว่าขั้นแล้วคิด
ดูนะเจ้าหน้าที่ขึ้นไปข้างบนยอดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
สิ ทุลักทุเลสิคะนี่ ต้องเอาเชือกชักรอกแล้วสี่คน ช่วยกัน อืมเนี่ย ค่ะ
เนี่ยเหมือนกับหามลงมาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แพทย์ก็สันนิษฐาน ค่ะ
ว่าน่าจะมาจากหัวใจหยุดเต้นกระทันหันจากการขึ้นบันได
ละค่ะ ก็ก็ด้วยนะอายุเยอะแล้วขึ้นบันไดร่างกาย เหนื่อยเหรอ
อาจจะไม่ไหว อืม ผมเคยบอกว่าผมจะบอกว่าผมเคยไปที่นี่ คือ
ระหว่างทางเดินขึ้นไปเนี่ยอากาศมันจะอบอ้าวนิดนึง ค่ะ เพราะยิ่ง
สูงไง ใช่ด้วยความที่ระหว่างทางมันเป็นต้นไม้ขึ้นคุมไป
หมดมันไม่ได้มีลมพัดแบบเย็นอะไรอย่างนี้นะมันก็จะอบอ้าว
แล้วหนึ่งพันกว่าขั้นมันก็จะเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยเริ่ม
หอบแล้วถ้าเกิดไม่ได้ทานน้ำหรือหายใจไม่ทันบางทีมันก็
แบบวูบได้เหมือนกัน เนี่ยแล้วขึ้นไปแบบนี้บันไดชันมากนะคุณผู้
เวลาขึ้นไปที่สูงระวังเรื่องบันไดชันแล้วตกลงมากับ
สองคือสุขภาพร่างกายถ้าเกิดไม่พร้อมเนี่ยแหละค่ะ นี่ก็ต้อง
เร่งนำร่างเนี่ยนะคะส่งไปตรวจละเอียดที่โรงพยาบาลกระบี่แล้ว
ก็ประสานทางสถานทูตเนี่ยเพื่อแจ้งญาติรับศพไปประกอบพิธี
ตามศาสนาต่อ ไปนะคะ อะ สวย แต่พอขึ้นไปด้านบนแล้วมันจะมีวิวเห็น แล้วก็แบบลมพัด
เย็นแหละแต่ระหว่างทางมันร้อน เข้าใจเนอะนักท่องเที่ยวเนอะเขา
ก็อย่าไปพิชิตในสถานที่สำคัญ แต่ละที่ไปให้ถึงนะคะ ถูกต้อง นะครับ